พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์

อยากให้ดูจริงประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชม

ช่วงโควิดงานมันหายาก

พี่พนักงานร้านนี้ที่หนูไปสมัครเนี่ย

น้องเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมว่า
ไปสมัครงานออนไลน์ที่ร้านแห่งหนึ่ง
แล้วทางร้านติดต่อมาบอกว่าให้ไปสัมภาษณ์

บีบแขนดึงหูแล้วก็ไปดึงแมสเธอ

ที่นี่นะเอ่อน้องเขาเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ใบวอ
เขาโอเคนะคะ เขาไม่ใช่เขาไม่ใช่ผู้จัดการใช่ไหมคะ พี่เป็นผู้จัดการของน้องค่ะ นี่แหละค่ะ ดุเดือดมาก
จักกันมาก่อนโกรธกันมาก่อนจากที่ไหนหรือเปล่า

เออชาวเน็ตก็ตั้งคำถามแบบคุณนี่แหละค่ะก๊อฟ
พนักงานคนนั้นมาใหม่แล้วก็ทำแบบนี้ต่อหน้าผู้จัดการร้านด้วย
เออ คุณผู้ชมน้องนักศึกษาผู้หญิงคนนี้นะคะ
คนที่เธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เล่าผ่านตัวอักษรให้เราฟังบอกว่า
สมัครงานที่ร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง
แล้วสมัครผ่านทางออนไลน์
ทางฝ่ายบุคคลก็ติดต่อกลับมานัดให้ไปสัมภาษณ์งานที่ร้าน
แต่พอเธอไปตามนัดคนในร้านกลับบอกไม่มีใครรู้เรื่อง

เมื่อเธอนำไลน์ที่คุยกับฝ่ายบุคคลของทางร้านมาให้ดู
คือจะเอาไลน์ที่คุยกับฝ่ายบุคคลมายืนยัน
แต่เอ้านึกได้ลืมโทรศัพท์ไว้กับหลาน

ก็เลยบอกขอตัวเดี๋ยวจะออกไปเอาโทรศัพท์
กลับถูกพนักงานต่อว่า
มาสมัครงานทั้งทีทำไมไม่มีความพร้อม
เธอก็เลยพูดกลับไปบอกว่างั้นหนูไม่สัมภาษณ์ก็ได้
เพราะไม่อยากจะมายืนให้คนอื่นด่าโดยที่ไม่มีเหตุผล
ไม่ทำงานที่นี่ไปหางานใหม่ที่อื่นได้

จากนั้นพนักงานคนดังกล่าวก็ตรงเข้ามาบีบแขน
ดึงหูแล้วดึงมาสก็คือหน้ากากอนามัยของเธอออก
ก่อนที่จะลากแขนเธอออกไปนอกร้าน
แล้วโยนหน้ากากอนามัยทิ้งลงพื้น
ตกใจค่ะไม่คิดว่าจะทำกันขนาดนี้
เธอเป็นนักศึกษาแค่ต้องการหาประสบการณ์
และรายได้เล็กน้อยก็เท่านั้น
ที่ผ่านมาก็เคยทำงานมาแล้ว สามถึงสี่ แห่ง
ก็ไม่เคยเจอใครมาคุกคามกับเธอแบบนี้
แล้วที่สำคัญเธอบอกว่าแหมผู้จัดการร้านก็นะ
พอเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่ได้ไล่ออกหรือไม่ช่วยกันเตือน

หลังจากที่น้องนักศึกษาเอาเรื่องนี้มาโพสต์

โอ้โห ชาวเน็ตเดือดเลยค่ะ
ชาวเน็ตนับพันคนเข้าไป
คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันรัว
ตำหนิถึงพฤติกรรมของพนักงานในร้านอาหารแห่งนี้
รวมทั้งแนะนำให้น้องนักศึกษาหญิงเนี่ย
ไปแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

ล่าสุดน้องอัปเดตนะคะว่าช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ทางผู้บริหารของร้านอาหารได้ติดต่อมาขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็เธอเห็นว่าทางร้านไม่มีความผิด
เพราะว่าหลังเกิดเรื่องเธอพยายามที่จะแจ้งกับทางร้านแล้วว่า
มันเกิดอะไรขึ้นแต่ทางร้านก็เงียบไม่ตอบ

ตอนนี้เธอบอกว่าเดี๋ยวรอพูดคุยกับทางร้านก่อน
แล้วค่อยจะลบคลิปทั้งหมดออกให้นะคะ
คือคนที่ทำกับเธอต้องให้มาขอโทษ
ผมก็อยากรู้อยากให้เขาความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะ
ที่เขาถูกกล่าวหาว่าเขาทำไมถึงทำแบบนั้น

มันน่าจะมีต้นสายปลายเหตุออกมาชี้แจง

เราก็เห็นคลิปฝั่งเดียวเนาะ ครับ ใช่ค่ะ